คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าปฏิบัติการในการตามหาลูกเรือหลวงสุโขทัย
ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้เนี่ยทางกองทัพเรือเองก็ยังคงมีการ
ค้นหาผู้สูญหายอีกห้านายอย่างต่อเนื่องโดยจะเน้นค้นหาในพื้นที่ตามเกาะต่างๆค่ะ
ส่วนวันนี้ร่างของหมอแชมป์เดินทางถึงบ้านเกิดที่จังหวัดระยองแล้วนะคะก็จะนำไปประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ
นี่ค่ะ ที่จังหวัดระยองนะคะ ทหารกองเกียรติยศ ก็ลำเลียงร่างของพันจ่าเอกคุณากรจริยศ หรือว่าคุณหมอแชมป์
มาที่วัดศรีวโนภาสสถิตพรค่ะ ร่างของหมอแชมป์บรรจุอยู่ในโลงศพสีขาว
แล้วก็ถูกคลุมด้วยธงชาตินะคะ ก่อนที่จะเคลื่อนไปยังแท่นตั้งศพบนศาลาเฉลิมพระเกียรติ
ที่มีการจัดเตรียมแล้วก็ตกแต่งเอาไว้แบบสมเกียรติค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของหมอแชมป์นะคะ
ถือรูปของลูกชายเอามาวางไว้หน้าศพ
ในงานเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้อย่างเดียวเลยค่ะ
ญาติพี่น้องครอบครัวไม่มีใครทำใจได้นะคะกับการสูญเสียในครั้งนี้
คุณแม่เอื้อมพรคุณแม่ของหมอแชมป์ในวัยหกสิบเก้าปี
และนาวตรีอาวุธคุณพ่อของหมอแชมป์ในวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ

บอกว่าต่อไปนี้พ่อกับแม่ไม่เหลือใครอีกแล้ว
เพราะว่าหมอแชมป์เป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวค่ะ
ถามว่าภูมิใจไหมที่ลูกปฏิบัติหน้าที่ของทหาร
นาทีสุดท้ายของชีวิตจนถึงขั้นยอมสละชีวิตตัวเอง
แต่มันก็เป็นความภูมิใจที่แลกมาด้วยน้ำตา
ที่ไหลออกมาเป็นสายเลือดนะคะ
กับแม่บอกว่าก็ดีใจที่อย่างน้อยยังได้เจอร่างลูก
ได้นำร่างลูกกลับมาบำเพ็ญกุศลศพ

ขอให้ลูกเกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่อีกค่ะ
ก็ให้น้องเข้าไปสู่สุขติ
ไปสู่พระภูมิที่เกิดจากหน้าจากไหน
ก็มาเป็นลูกแม่อีก

ไม่มีใครอยู่กับแม่แล้ว
ไม่มีลูกแล้ว
แม่บอกเลยว่าไม่มีใครอยู่กับแม่แล้ว
พ่อก็เหมือนกันลูกชายคนเดียวอะค่ะ

เจ้าอาวาสวัดศรีวโนภาเกจิชื่อดังก็บอกว่า
เสียใจกับการจากไปของหมอแชมป์หมอแชมป์เนี่ยถือ
เป็นลูกศิษย์คนโปรดที่วัดเลย เพราะว่าหมอแชมป์เนี่ยมักจะโทรศัพท์มาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหลายๆเรื่องหลายๆราวกับอาจารย์จิ้มอยู่บ่อยครั้งนะคะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่น่ายกย่อง เพราะถึงรู้ทั้งรู้ว่ามี
ภัยอันตรายอยู่เบื้องหน้า แต่ก็ตัดสินใจที่จะลงไปช่วยเพื่อนทหาร ทั้งที่ตัวเองก็เพิ่งจะ
ใจกับความเสียสละและความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่นี้ แต่ในขณะเดียวกันก็เสียใจจริงๆ

น้องแชมป์เนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์ของอาตมาบวชที่นี่นะบวชที่นี่ศึกษาพระธรรมอยู่ที่นี่
น้องแชมป์เป็นเด็กที่อัธยาศัยดีแล้วก็พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
เป็นที่รักไม่ว่าจะอยู่กับพระภิกษุสงฆ์หรือว่าคอยปฏิบัติพระอาจารย์ก็ดี
หรือว่าตอนที่ส่วนที่เขาไปรับราชการเนี่ยทุกคนก็จะรู้จะทราบว่าว่าหมอแชมป์เนี่ยเป็นเด็กที่มีอัธยาศัยที่ดี
แล้วก็เป็นที่รักของเจ้านงเจ้านายเป็นที่รักของคนโดยทั่วไป
เบื้องต้นนะคะพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของหมอแชมป์เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้คือหนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สามค่ะ
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเวลาสี่โมงเย็นวันที่สี่มกราคมนะคะ

นำอัฐิของสี่วีรชนลอยอังคารที่อ่าวสัตหีบ

เป็นประธานในพิธีลอยอังคาร
วีรชนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยนะคะ
ประกอบไปด้วยจ่าเอกชูชัยชูเชิด

และพลทหารวรพงศ์บุรครค่ะ
ก็นำอาถิไปประกอบพิธีลอยอังคาร
จากนั้นเรือหลวงปัตตานีก็ล่องเรือออกสู่กลางทะเลอ่าวสัตหีบ
ทำพิธีขอขมาบูชาต่อเจ้าแม่นาธีและเท้าศรีทันดร
ในการนำอัฐิสี่ผู้วายชนลอยลงสู่ท้องทะเล
พร้อมกับวนเรือในทะเลสามรอบ
เพื่อเป็นการน้อมส่งดวงวิญญาณนะคะ

ก็ได้มีการกล่าวแสดงความเสียใจ
ต่อครอบครัวของทั้งสี่วีรชนที่เสียชีวิต

กล่าวสะดุดีวีรกรรมอันกล้าหาร
กับการทำหน้าที่จบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
ที่จะถูกบันทึกเป็นเกียรติประวัติถูกจารึกไว้

เมื่อคืนนี้เนี่ยทุกคนในครอบครัวเขาก็พร้อมใจกันใส่ชุดสีขาวสวดมนต์ข้ามปีที่วัดห้วยทรายขาวที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ได้คุยกับคุณเดชาวงสนิทคุณพ่อของจ่าเจมส์นะคะก็บอกว่าวันนี้ครอบครัวตั้งใจจะมาร่วมภาวนา
หวังให้อนิสงฆ์ช่วยให้ลูกกลับมาได้อย่างปลอดภัย
ให้ลูกยังคงมีชีวิตรอดปลอดภัย

ที่ได้มาร่วมกันสวดมนต์แบบพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้

คุณพ่อบอกว่าก็อยากจะขอให้มันเป็นปีใหม่ที่ดี
ที่ได้เห็นลูกกลับเข้าสู่อ้อมกอดของพ่ออีกครั้งค่ะ ก็ตั้งใจให้
ลูกนี่ให้กลับมาให้ปลอดภัย ให้มีชีวิตรอดกลับมาให้เป็นเป็นคน ล่าสุดนะคะหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล

ได้มีการแถลงความคืบหน้าในเรื่องการค้นหาร่าง
ของกำลังพลเรือหลวง สุโขทัย นะคะซึ่งเราเข้าไปเนี่ย

ในการค้นหาผู้ประสบภัยเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ซึ่งก็ตรงกับหนึ่งมกราคมวันขึ้นปีใหม่ค่ะ
ผลการปฏิบัติงานยังคงเหมือนเดิมนะคะ

และผู้สูญหายยังคงอยู่ที่จำนวนห้านายเหมือนเดิมค่ะ

จะมีการปรับกำลังเหลือเรือใหญ่สามลำ
ก็คือเรือหลวงนเรสวนเรือหลวงตักศิลป์

และคืนนี้จะไม่มีการใช้อากาศยานในการขึ้นบินสำรวจค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการปรับกำลังอีกครั้ง
โดยเน้นการค้นหาพื้นที่ใกล้ชายฝั่ง
แล้วก็ลงไปใต้น้ำตามเกาะต่างๆทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดชุมพร
แต่ว่าการทำงานก็ยังคงประสบกับปัญหาค่ะ
เพราะว่าคลื่นลมค่อนข้างจะแรง
เจ้าหน้าที่เนี่ยลงดำน้ำใต้น้ำได้เพียงแค่สองถึงสามชั่วโมงก็ต้องขึ้นแล้วนะคะ
ซึ่งจนถึงตอนนี้ทางกองทัพเรือก็ยังคงให้คำมั่น
แล้วก็ยืนยันว่ายังคงจะทำทุกวิถีทาง
ในการที่จะหาผู้สูญหายอีกห้านายให้เจอนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการสวดมนต์ข้ามปี
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอผู้สูญหายโดยเร็วด้วยค่ะ ตรงๆเลยนะครับ ก็ใช้ทุกวิถีทางนะครับ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เรามาในความที่เราเป็นชาวพุทธก็จริงอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้พึ่งทางลักษณะที่อะไรสิ่งที่มันลี้ลับหรือมองไม่เห็นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ใช้ ที่คิดว่า ด้วยขีดความสามารถของกำลังพลที่ของ
ส่วนนะครับในการปฏิบัติการทางเรือทั้งหมด ส่วนร่างของกำลังพลที่เสียชีวิตอีกหนึ่งร่าง

อาจจะเป็นร่างของต้นเรือพลับเนี่ยนะคะ

ที่จะต้องเป็นคนตรวจสอบดูว่าใช่ร่างของต้นเรือพลับไหม
ก็จะไม่ได้ไปก้าวล่วงการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นข่าวดีก็ได้
แต่ในขณะเดียวกันคนที่เห็นประโยคสั้นนี้

นี่ไม่ใช่ผลตรวจโควิดนะคะ
นี่คือผลตรวจการตั้งคันของน้องแนนค่ะ
แฟนสาวของพลทหารจีราวัตรทูบหอมหนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิตนะคะ
แนนโพสต์ภาพนี้เขียนข้อความสั้นเลยบอกว่า
บอกว่าอยากมีลูกตอนนี้เขามาแล้วนะ
ถ้าแกยังอยู่แกต้องดีใจมากแน่เลย

คือทุกคนก็เข้ามา ให้กำลังใจกันเยอะมากจริงค่ะ
แสดงความยินดีด้วยจริงๆแต่ในขณะเดียวกันก็ขอส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ครับ